เราก็อยากให้คนขับเขาขับแบบปลอดภัยมีสติ
แต่ว่าภาพนี้ผู้โดยสารค่อนข้างจะหวั่น
เขาบอกว่าคนขับทำไมแบบดีดเหลือเกิน

ยังไงเขาจะเป็นอะไรเออเนี่ยดูลักษณะเขาสิฮะ

เนี่ยคือลุกลนไปซ้ายไปขวายังไงบอกไม่ถูก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนี่แหละเขาแชร์คลิป
เป็นคนขับรถโดยสารที่มีอาการแปลกครับคุณผู้ชม

แปลกจริงนะที่จริงมันมีสองคลิปนะฮะ
แล้วข้อความบอกว่าอาการเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ

หรือยังไงฮะคืออันนี้เป็นรถสีม่วงนะ
เป็นสายหนองบัวลมภูขอนแก่นเป็นรถระหว่างจังหวัดทางภาคอีสาน
คนขับมีท่าทางแปลกไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มคนขับรถ
อ้างว่ารถพังอยู่แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่ได้นอน
เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
ขออภัยนะคุณผู้ชมอาการง่วงเนี่ยบางทีเหมือนเหมือนป่วย
เป็นแบบโรคลมบ้าหมูหรือลมชักเลยเพราะว่ามัน คือถ้าปวดเราไม่ได้ว่าเนอะแต่ว่าต้องต้องพักผ่อน
แล้วเขาก็แฮสแท็กว่าเป็นคลิปจากเพื่อนเขาส่งมาให้
แล้วก็บอกเพิ่มเติมนะเพื่อนได้ลงกลางทางถัดจากบกษมาไม่นานนะ
แล้วก็ลงคนแรกของคนในรถเพราะว่าไม่อยากไปต่อไม่กล้า
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังขนส่งจังหวัดขอนแก่นว่ามีการตรวจสอบหรือเปล่า
พนักงานขับรถคนนี้มีคลิปแชร์อยู่เนี่ย
ซึ่งก็ได้รับการเปิดเผยจากนางยุพินโรจนะสังวรนะฮะซึ่งเป็นเจ้าพนักงานขนส่งชำนาญการสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่น
ขนส่งจังหวัดขอนแก่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเห็นคลิปนี้แล้ว
แล้วก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นรถบัสโดยสารสีม่วงสายขอนแก่นหนองบัวลำพู
ทะเบียน สิบ สี่ห้าสี่ห้า ขอนแก่น จึงประสานไปยังผู้ประกอบการคันนี้แล้ว
ไล่ออกเลยแล้วก็ผู้ประกอบการก็พร้อมจะชี้แจงกับกรมการขนส่งทางบกที่หนองบัวลำพูตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ทางด้านของนางยุพินก็ยังบอกอีกว่าคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูตอน สิบโมงเช้าของวันที่ เก้า เมษายน
ซึ่งผู้โดยสารที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยขอลงระหว่างทางแล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งให้ญาติรับทราบแล้วก็เดินทางไปรับต่อ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดขอนแก่นก็มีการโทรศัพท์ไปคุยกับผู้โดยสารคนดังกล่าวเรียบร้อย
ให้แก้ไขแล้วก็ตรวจสอบตามคลิปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีการเรียกผู้ประกอบการนะ
ถ้าพบว่าผู้ประกอบการมีความผิดด้วยก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย
ฐานในการปล่อยปะละเลยให้มีคนขับรถแบบนี้ออกมา

คือคุณผู้ชมถ้าเจอแบบนี้นะลงกลางทางเลย
ยังไม่ถึงป้ายไม่ถึงสถานีลงก่อนเถอะ
อันตรายแนะนำให้ลงกันทั้งคันรถเลยแล้วก็แจ้งผู้ประกอบการแจ้ง